รถกระบะคันนี้ครับเสียหลักแล้วก็นี่ฮะตีลังกาแบบ คือถ้าดูจากจุดที่ผู้หญิงคนนี้วิ่งไปเนี่ย แล้วรถมานี่พอดีเป๊ะเลยนะฮะ คือถ้าไม่ลุกจากตรงนั้นโดนไปเต็มๆเลยค่ะ โดนแน่ๆนะครับกระบะสีขาวคันนี้นะครับ พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลัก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
กลิ้งมาโดนรถกระบะที่จอดอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะตรงกล้องวงจรปิด
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
จับภาพจังหวะที่รถกระบะคันที่เสียหลัก
ที่เราชี้ไว้นะครับประตูสีดำคันสีขาว

จังหวะนั้นเนี่ยเป็นทางโค้งพอดี แล้วแซงไปเลย
นี่มีกระบะอีกคันอยู่ข้างหน้าแล้วก็หักออกขวา
แล้วไปเจอโค้งฮะนู่นฮะแล้วก็เสียหลักหลุดโค้งไปเลย ถ้าดูตามภาพก็ขับเร็วพอสมควรเลย
แล้วแซงช่วงทางโค้งอีกต่างหาก ค่ะ มุดซ้ายมุดขวาเลยอะ
เป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุนะฮะนี่ตอนที่คนเดินไปที่รถนะครับ
ประตูคนขับพอดีนะฮะ เปิดประตูแล้วก็มีผู้ชายคนขับที่
โชคดีจริงบาดเจ็บเล็กน้อยนะ ดูจากเหตุการณ์แล้วนี่ไม่น่าเชื่อว่าเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ก็ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปก่อนส่วนรถกระบะนี่ก็พังยับทั้งคันนะครับ
มีสร้อยพระที่ ห้อยอยู่ที่กระจกหน้ารถด้วยนะครับ
มีต้นกล้วยมีต้นไม้มีป้ายร้านที่ถูกชนจนพังเสียหายส่วนนี้คือรถนะฮะ
สภาพรถคือเละ คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย พอมองไปที่ถนนเห็นมีพนักงานโรงงานเป็นผู้หญิง
นั่งอยู่ที่ หน้าบ้านเนี่ยที่เป็นหน้าถนนเนี่ยนะฮะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ผู้หญิงในคลิปเนี่ยเธอกำลังรอรถของโรงงานมารับไปทำงาน
แล้วก็มีกระบะที่เสียหลักมาแต่ไกล นี่ฮะตามภาพเลยนะฮะ
โชคดีที่ผู้หญิงคนนี้กระโดดหลบทันนะครับ
การช่วยเหลือนี่ผมก็เลยเปิดตูเห็นควันมันหมูอยู่ มีผู้หญิงนั่งอยู่นี่คนหนึ่ง
ครับผมนั่งอยู่นี่เลยนี่นั่งก้มเล่นโทรศัพท์อยู่
ครับผมแต่ไอ้จังหวะนั้นที่เขากำลังมาโค้งนั่นแหละ
หลุดตรงเนี้ยลงลงตรงครูสานู้นนะพี่
ครับผม แล้วก็ปีนม้วนมาเลยปีนมาหลายตลบเลยอ่ามาเลยเบิ่มเบิ่ม
มาติดตรงนี่เหล็กนี่ครับผม
อันนี้แล้วก็เตาหม้อนี่หักนี่ต้นมะกอต้นนี้หักหมดเลย
ครับผมก็ปิ้นมาพัดมาอยู่นี้ครับมาอยู่นี้แล้วแล้วพี่ได้เข้าทำการช่วยเหลือ
มันยังติดอยู่กลัวไฟมงไฟไหม้ไง
จะอุ้มแกออก ก็เลยอุ้มแกออกมาเนาะ วางนี่แกนี่ อ๋อตอนนี้พี่เขาปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยพี่ปลอดภัย
ส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยเบื้องต้น เจ้าหน้าที่เขาพาไปส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะฮะ
บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเราก็ตรวจสอบไปทางโรงพยาบาลบอกว่าเขาปฏิเสธการเข้ารักษานะฮะ
บอกไม่เป็นอะไรขอกลับบ้านนะครับทางกู้ภัยก็ยกรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปที่สพปลวกแดงให้ตำรวจเนี่ยอายัดไว้ก่อน
เพราะเดี๋ยวต้องเรียกตัวคนขับรถมาเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายต่าง
ค่ะคุณผู้ชมช่วยสังเกตระหว่างที่พี่อุ๋ยเล่าข่าวบอกโอ้โหดูเป็นแบบแต่งซิ่งด้วยเนอะ
ใช่ โอ้โห มุดแบบแล้วเสียหลักแหกโค้งเลยอะ ควันดำด้วยนะ ขับเร็วมากด้วยอะค่ะ